คุณผู้ชมครับมีคลิปอุทาหรณ์เกิดขึ้นภายในรั้วมหาวิทยาลัย
ทีนี้นะครับก็ขี่รถคันนี้พุ่งออกจากแยกในมหาวิทยาลัย
แล้วชนกับรถกระบะของอาจารย์นะคุณ
รถกระบะอาจารย์มาทางตรงพอดี
ชนสามนักศึกษาสาวจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
กรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คได้มีการเผยแพร่คลิป
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ภายในมหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
เวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสี่แยก
ข้างอาคารสำนักงานอธิการบดี
ขณะที่นักศึกษาหญิงชั้นปีที่หนึ่ง
หลักสูตรค้าปลีกคณะวิทยาการจัดการจำนวนสามคน

พุ่งออกจากทางแยกอย่างรวดเร็ว

ทำให้นักศึกษาทั้งสามรายร่างกระเด็น

หลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัยเข้าช่วยเหลือปฐมพยาบาลนะครับ

ก็คือคนขับรถบาดเจ็บปากแตกแล้วก็ใบหน้าถลอก
ส่วนคนนั่งหลังสุดศีรษะแตกแขนหักผิดรูป
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แพทย์ช่วยเหลือจนอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
ส่วนนักศึกษาหญิงที่นั่งตรงกลาง

ก็คืออาจารย์ในมหาวิทยาลัยเดียวกันนี่แหละครับ
หลังเกิดเหตุอาจารย์คนดังกล่าวก็ลงมาช่วยเหลือ
นักศึกษาส่งโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ซึ่งทางอาจารย์ก็ยอมรับผิดแล้วก็รับผิดชอบ
พร้อมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและค่าเสียหายอย่างเต็มที่
ด้านของอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
ก็คืออธิการบดีคณัฐธาตุทองบอกว่าทางมหาวิทยาลัย
ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาตรการที่เข้มงวด
ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ภายในพื้นที่
ทั้งเรื่องของการสวมหมวกนิรภัย
แล้วก็การใช้ความเร็วไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุขึ้นจนได้
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเข้มงวดมาตลอดนะครับ

หามาตรการในการป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ